พาไปดูเหตุอุกอาจที่ชนบุรีค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะเป็นวัยรุ่น
ว่าจ้างวินรถจักรยานยนต์รับจ้างแต่ว่าคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างคราวนี้เป็นผู้หญิง
อายุห้าสิบกว่าจ้างให้ไปส่งในซอยเปลี่ยวพอสบโอกาสเอาหมวกกันน็อกฟาดหน้าเขาเลย
แล้วก็ขโมยกระเป๋าเงินขโมยรถจักรยานยนต์ของเขาแล้วก็หนีไป
เหตุการณ์นี้นะคะตำรวจภูทรหนองปลือได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีคนร้ายชิงทรัพย์ที่บริเวณซอยทุ่งกลมที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งที่ผ่านมา
ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งชุดสืบสวนชุดสายตรวจไปตรวจสอบนะคะ
ไปเจอนางสำอางคำทวีอายุห้าสิบสามปีผู้เสียหาย
นางสำอางคนนี้มีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างวินเอกมงคลซอยเทพศิษย์
ซึ่งผู้เสียหายยังตกใจอยู่เลยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะ
แล้วเขาก็เจ็บด้วยนะนางสำอางผู้เสียหายเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่ามีผู้ชายวัยรุ่นอายุประมาณยี่สิบห้าสามสิบเนี่ย
ตัวเล็กทำทีมาจ้างให้ไปส่งใกล้วัดวัดเขาเสาทงทอง
พอขับผ่านวัดไปคนร้ายบอกว่าขับต่อไปอีกขับต่อไปอีกอืม
คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างก็บอกมันก็ไม่ได้มีพิรุธอะไรนะคะ
ท่าทางก็ไม่ได้ดูเหมือนโจรเหมือนอะไรเธอก็ขับต่อไป
แล้วก็บอกให้เลี้ยวเข้าไปในซอยเปลี่ยวเธอตอนนี้เริ่มเอกใจ
ก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยก็เลยบอกว่าส่งตรงนี้ได้ไหม
เนี่ยค่ะพอเธอจอดระหว่างที่ถอดหมวกกันน็อก
คนร้ายนะกระชากหมวกกันน็อกไปจากมือเธอ
แล้วเอาหมวกกันน็อกเนี่ยตีเข้าที่หน้าเธอ
แล้วก็บังคับว่าให้หยิบกระเป๋าเงินออกมาด้วย
ในนั้นเนี่ยมีบัตรประชาชนมีเงินแปดร้อย
ก็ให้เข้าไปให้คนร้ายไปแล้วคนร้ายก็เอารถจักรยานยนต์ไปด้วยอะค่ะ
ยามาฮ่าสปาร์คสีแดงทะเบียนกไก่กไก่บใบไม้ห้าสามศูนย์ชนบุรี
แล้วก็ขี่หนีไปอย่างรวดเร็ว
เธอก็เลยเดินไปขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีแถวนั้น
ให้ไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ

พอป้าเข้าไปแล้วป้าเห็นว่ามันเปรียว
ป้าก็เลยบอกว่าเอออย่าให้ป้าเข้าไปเลยเดี๋ยวป้าออกไม่ได้ครับ
พอป้าพูดอย่างนั้นเออเอาลงตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวผมจ่ายเงินป้าก็เอาหมวกออก
พอเอาหมวกออกเท่านั้นเนี่ยมันแย่งหมวกที่ป้า

เอา กระเป๋าตังค์เอากระเป๋าตังค์ไปหมดเลย
มีทั้งบัตรประชาชนมีทั้งทะเบียนบ้านมีทั้ง ใบธนาคาร

ร้อยกว่าบาท ป้าเตรียมว่าเตรียมหลักฐานไว้ในกระเป๋าว่า
วันนี้จะไปประกันสังคมไปยื่นประกันสังคม

เอารถไปด้วยรถป้ายเหลือง

ทีนี้ชุดสืบสวนก็เลยลงพื้นที่นะคะ
ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่ผู้เสียหายเขา

แล้วก็เส้นทางที่คาดว่าคนร้ายขี่หลบหนี
ผู้เสียหายยืนยันว่าก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครนะคะ
คาดว่าคนร้ายก็น่าจะประสงค์ต่อทรัพย์
ก็เลยตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวหาเบาะแสเพิ่มเติม
ก็จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
คือเราอาจจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับวินจอยอหรือว่าคนขับแท็กซี่
บางส่วนที่ก่อเรื่องไม่ดีอะไรอย่างนี้นะ
แต่ความจริงแล้วโดยรวมเนี่ยเขาเป็นอาชีพที่เสี่ยงมากนะ
ใช่ค่ะเคยมีหลายเหตุการณ์ที่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่าอาชีพวินเนี่ยน่ากลัวอันตรายนะ
เวลาเขาให้ไปส่งที่ไหนก็ต้องไปไงปฏิเสธไม่ได้
แล้วพอไปที่เปลี่ยวอย่างนี้ก็จะมาเจออะไรแบบนี้